อะทีนี้พูดถึงเรื่องของโจรมาขโมยชุดชั้นในหน่อยค่ะครับ

มาล่าสุดอีกแต่มันต่างกันตรงไหนรู้ไหมยังไง
รอบนี้มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้แบบชัดเลยนี่
เดินมาแล้ว เดินมาแล้วเดินมา
ที่ไหนฮะราวตากผ้า ถูกต้องค่ะ
พิกัดมุ่งตรงไปที่ราวตากผ้าแล้วผู้ชายคนนี้เขามีรอยสักนะคุณ
เป็นรอยสักเหมือนกับแบบลายมังกรที่แขนขวานี่บอกเป็นตำหนิเอาไว้ก่อน
นี่นี่ดูสิเข้ามาที่บ้านพักที่หนองพึ่งสารพีเชียงใหม่นี่แหละค่ะ โอ้โห
บันไดมาถึงราวตากผ้าแล้วเอาเลือกก่อน
ราวเนี่ยมีชุดชั้นในตากไว้เอาก็เลือกเอ๊ะตัวไหนดีนะลูกไม้หรือสีไหนดี
ตอนแรกผมตกใจแล้วคือผมนึกว่าเขาดมสิ
เพราะว่าหน้าเขาไปใกล้ชุดชั้นในที่ตากไว้มาก
ใช่ค่ะคือมันมืดไงคุณเขามากลางดึกเขาก็ต้องเพ่งดูลายดูสีกันหน่อย
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่าตื่นมาตอนเช้าอะเอ้าชุดชั้นในที่ตากไว้มันหายไปหลายตัว
เปิดกล้องวงจรปิดดูอ้าวนี่โรคจิตมาแบบชัดเลยนี่
เอาหลักฐานไปแจ้งความที่ตำรวจสพสารพีนะคะ
แล้วเจ้าของเนี่ยเขาบอกเลยคนร้ายคนเดิมแน่เลย
สองเดือนที่แล้วเนี่ยมันก็มาเอาไปแล้วรอบนั้นจับตัวไม่ได้
ไม่มีหลักฐานไม่มีกล้องวงจรปิดไงเธอก็เลยไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดซะเลย
แล้วรอบนี้มาอีกไง ใช่ เห็นชัดเจน
หวังว่ารอบนี้ตำรวจน่าจะจับตัวมาดำเนินคดีได้นะ
งั้นเดี๋ยวจะไปขโมยชุดชั้นในที่ราวบ้านอื่น
ตากกลางวันก็ไม่ค่อยได้เพราะตากกลางคืนก็ไม่ปลอดภัยแบบนี้
ไม่รู้จะตากที่ไหนแล้วตากในห้องก็เหม็นอับอีก
เป็นทุกข์เหมือนกันนะเนี่ย